กว่าจะถึงวันศุกร์จะแถลงก็ว่ากันไป
แต่วันนี้ติดตามก่อนเพราะว่าตำรวจนะครับ
ยังคงเรียกผู้เกี่ยวข้องมาให้ปากคำอย่างต่อเนื่อง
วันนี้คุณแอนนาทีวีภูนะครับเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจ
ไม่มีเรื่องยาเสพติดสำหรับคุณแตงโม
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ

ความเคลื่อนไหวของการสอบพยานแวดล้อมที่กองบังคับ
การสืบสวนสอบสวนที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
วันนี้ก็เรียกพยานแวดล้อมสำคัญหลาย
คนเข้ามาให้ปากคำค่ะนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่คุณพุดเดิ้ลแล้วก็คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ได้เดินทางเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนค่ะ
ใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงนะคะ
เท่าที่ได้มีการสอบถามคุณแอนนา ก่อนหน้านี้นะคะ
คุณแอนนาก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการให้ความมั่นใจในเรื่องของการสอบปากคำนะคะ
ว่าก็บอกว่าเท่าที่ได้เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
กับเรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวนการขี้คายปัญหา
คดีความของแตงโมนะคะก็มั่นใจว่าตำรวจจะให้ความยุติธรรมกับแตงโมค่ะ
ส่วนประเด็นอื่นที่มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันหลายเรื่องนั้นนะคะ
คุณแอนนาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
สิ่งที่คนภายนอกรู้นะคะเป็นเพียงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อว่าข้อมูลเป็นเรื่องที่ตำรวจไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ
ขณะที่จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะย้อนไปดูบรรยากาศ
ก่อนที่คุณแอนนาและคุณพุดเดิ้ลจะเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะคะ
คุณแอนนาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนหน้าที่จะเข้าไปให้ปากคำนะคะ
ก็ยังยืนยันในเรื่องของ การรับงานของแตงโมนะคะ
โดยก็บอกว่ามั่นใจว่าคุณแตงโมนั้นนะคะไม่ได้รับงานเอ็นค่ะ
แล้วก็เรื่องของการใช้สารเสพติดนะคะ
ก็มั่นใจว่าแตงโมก็ไม่ได้ใช้สารเสพติดเช่นกันค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณแอนนาที่พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
แตงโมไม่มีทางรับงานอย่างนั้นแน่นอนค่ะ

ถ้ารับก็คือรับไปนานแล้วเพราะว่าชีวิตถึงจุดที่ต้องมีปัญหาเรื่องการเงินตั้งหลายครั้ง
โมเลือกการหางานเองมากกว่าที่จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นขอการันตีได้ค่ะว่าโมไม่มีทางรับงานแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ
คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่อาจจะถูกโดนหลอกมา อันนี้ต้องถาม
ถามอีกคนนึงเพราะว่าคนรับงานก็คนหนึ่งคนทำงานก็อีกคนนึง
เวลาอย่างแอนนารับงานให้โมเนี่ยค่ะโมจะไม่ถามรายละเอียดอะไรมากมาย
โมก็จะรู้ว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ก็จะบอกว่าต้องเตรียมตัวไปท้อง
สคริปต์ส่งไปแค่นั้นเองค่ะคือโมจะไม่ถามเยอะเพราะว่าโมไว้ใจคนที่
คุณนัทพงศ์คุณวรพรค่ะคุณแอนนายังพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคุณแม่ของแตงโมด้วยนะคะ
ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับแม่แตงโมค่ะยังรักและเคารพเหมือนเดิม
แต่ยอมรับว่าหลังจากได้โฟนอินเข้ารายการก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับแม่
และหากที่จะมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันนะคะก็จะต้องมาเคลียร์กันค่ะ
ส่วนที่แอนนาได้เงียบไปนั้นนะคะก็บอกว่าก็ไม่อยากให้มีคนภายนอกมาพูดถึงแม่แตงโมในเรื่องที่ไม่ดีค่ะ
ได้เดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ แล้วก็เดินทางออกมาในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ซึ่งนายธนกิจก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าวันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่สังคมสงสัยค่ะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องรังวายที่เจอในถังขยะที่อู่เรือซึ่งก็บอกว่ารังวายนี้นะคะถูกพบทิ้งไว้จริงตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุ
แต่เป็นรังวายของลูกค้าเจ้าอื่นไม่ใช่ของกลุ่มของนายปอค่ะซึ่งวันนั้นนะคะมีลูกค้านำเรือลงไป ใช้สองลำในระยะเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าจะเป็นของใคร แล้วก็เป็นใครเอามาทิ้งนะคะเพราะว่าภายในอู่ไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ
แต่จากยี่ห้อของลังวายเชื่อว่าไม่ใช่ของกลุ่มนายปออย่างแน่นอนค่ะเพราะเป็นวายราคาหลักร้อยเท่านั้นซึ่งปกติตนเคยเห็นกลุ่มนี้นำวายขึ้นเรือ
ก็จะดูมีราคาแพงค่ะไปฟังเสียงของเจ้าของอู่เรือพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ

ให้ปากคำของพี่ชายของคุณแตงโมก็คือนายดายศอยู่นะคะ
หลังจากที่มีการแจ้งว่าจะเดินทางมาให้ปากคำในเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
แต่ว่าจนถึงล่วงเลยจนถึงเวลานี้นะคะก็ยังไม่มีการปรากฏตัว
หรือว่าแจ้งรายละเอียดของพี่ชายแตงโมว่าจะเดินทางมาอย่างใดค่ะ
ขณะที่วันนี้นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เรียกชุดสืบสวนนะคะเข้าไปรายงานผลการสอบสวนเช่นกันค่ะ
แต่ว่าขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีการแถลงความคืบหน้าค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากหน้ากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ

นั่นคือการรายงานสดจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง